ชนจำนวนมากนะครับทยอยเดินทางกลับมาจากท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวังแล้ว
ทำให้ที่บริเวณอนุสวรีประชาธิปไตยตรงนี้ค่อนข้างจะเงียบเหงานะครับ
ติดตามบรรยากาศจากคุณชดารัฐโภคธนวัฒน์รายงานมาจากถนนราชดำเนินครับ
บริเวณนี้ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำจากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในช่วงเย็นนะคะ
ทำให้ถนนหนทางเริ่มเงียบเหงาและผู้คนเริ่มบางตา
เนื่องจากก่อนหน้านี้หลายคนได้ทยอยเดินทางกลับกันไปบ้างแล้ว
โดยเฉพาะที่บริเวณจุดจอดรถรับส่งซึ่งใกล้กับสนามหลวงมากที่สุด
เราจะไปย้อนดูบรรยากาศกันค่ะ
บริเวณจุดรับส่งสถานีรัตนโกสินทร์ถนนราชดำเนินกลาง
เนืองแน่นไปด้วยประชาชนที่ทยอยเดินทางกลับ
โดยรถชัตเทิลบัส หลังจากได้เข้าถวายสักการะพระบรมศพ
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังแล้ว
เนื่องจากจุดนี้เป็นจุดจอดรถรับส่งรถชัตเทิลบัส
ที่ใกล้พระบรมมหาราชวังมากที่สุด
สิรินธรกลิ่นศรีสุขชาวจังหวัดขอนแก่น
เป็นหนึ่งคนที่เดินทางมาถึงท้องสนามหลวงตั้งแต่เวลาตีห้า
และมีโอกาสได้เข้าถวายบังคมพระบรมศพตอนบ่ายสามโมง
กลับบ้านด้วยความปลื้มปิติที่มีโอกาสครั้งสำคัญในชีวิต
มาจาก จังหวัดขอนแก่นค่ะ
จัดโดยเทศบาลนครขอนแก่นนะคะ

สิบแปดคัน ใช่ค่ะ คือมาเป็นคณะใหญ่เลย
ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบคนค่ะ
เรามาจากต่างจังหวัดเขาก็เอื้ออำนวยความสะดวกให้ทุกอย่างค่ะ
อาหารการกินมีพร้อมทุกอย่างค่ะแจกตลอดเวลา
นิพาพรพลยามาจากจังหวัดขอนแก่น
เป็นอีกคนที่กลับบ้านไปด้วยความตื้นตันใจ
ที่มีโอกาสได้เข้าถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
แม้จะต้องเผชิญกับแดดร้อนหรือฝนที่กระหน่ำลงมา

ความตั้งใจที่สำเร็จลงในวันนี้
ทำให้เธอตั้งมั่นจะกลับมาอีกครั้งพร้อมกับครอบครัวของเธอ ตั้งใจไว้แล้วนะคะว่าจะพาครอบครัวมาแล้วก็คนคนที่อยู่แถวบริเวณบ้านอะที่แรกว่าจะขึ้นเครื่องมา
ส่วนคุณผู้ชมที่จะเดินทางมาในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมยืนยันว่า
มีรถโดยสารประจำทางและรถชัตเทิลบัส
จากจุดจอดรถที่สถานีรถไฟกรุงเทพ
หรือหัวลำโพงและท่าเรือต่าง
รวมถึงที่บริเวณจุดรับส่งรัตนโกสินทร์
ก็มีเจ้าหน้าที่จากขอสมก.
คอยดูแลอำนวยความสะดวกประชาชนอยู่ตลอดค่ะ ก็เรียนว่ามีความสะดวก
ครู่นี้ผมก็มาจากเมืองทองนะครับเมืองทองนั้นรถที่จัดตักจากต่างจังหวัดนั้นเนี่ยทางกระทรวงมหาดไทยก็จัดคิวให้แล้วก็มีรถที่ที่เหมากันมาเองนะครับแล้วก็มีประชาชนเองที่รู้ว่ามีรถ shuttle ของขสมกที่วิ่งให้บริการอยู่ซึ่งวันหนึ่งเนี่ย ที่สองวันที่ผ่านมานั้นเราก็เพิ่มรถให้จากที่เมืองทองมาจากเดิมเนี่ย
คันก็เพิ่มมาเป็นสิบห้าคัน
ขณะที่บริเวณท่าเรือผ่านฟ้าลีลาศ
ช่วงบ่ายมีประชาชนจำนวนมากมาใช้บริการ
หลายคนบอกว่าที่เลือกเดินทางด้วยเรือ
เพราะคิดว่ารวดเร็วกว่าการเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะ
และต้องการหลีกเลี่ยงการจราจรที่คาดว่าจะติดขัด
วกดีเร็วกว่ารถเมล์ ค่ะก็เลยเลือกมาทางเรือ กระทรวงคมนาคมรวบรวมข้อมูลประชาชนที่เดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร
เฉพาะวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา
มีคนเดินทางโดยรถไฟมากถึง หนึ่งแสนหกพันเก้าร้อยห้าสิบหก คน
โดยรถไฟ สองร้อยเจ็ดสิบหก ขบวน
เดินทางด้วยรถบขสรถร่วมบริการ
และรถตู้โดยสารรวมแล้วกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน เที่ยว
ผู้โดยสารกว่า สองแสน คน
ในกรุงเทพมหานคร ขสมก.ให้บริการในเส้นทางปกติ ยี่สิบห้า เส้นทาง
เพียงวันเดียวมีประชาชนใช้บริการมากกว่า สี่แสนสามหมื่น คน
มีรถให้บริการกว่า สี่พันเจ็ดร้อย เที่ยว
และชัตเทิลบัสให้บริการฟรี สิบเจ็ด เส้นทาง
มีรถให้บริการ สองร้อยยี่สิบสาม คัน
รวมแล้วกว่า สองพันสามร้อย เที่ยววิ่ง
มีผู้โดยสารใช้บริการรวมกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คนค่ะ
เรือคลองแสนแสบผ่านฟ้า ประตูน้ำ และเรือด่วนเจ้าพระยา
รวมทั้งเรือข้ามฟากมีผู้ใช้บริการรวม หกหมื่น คนค่ะ
จนถึงตอนนี้นะคะบริเวณถนนราชดำเนินกลาง

มีเพียงแค่รถบัสรถชัตเทิลบัส
และรถของบรรดาจิตอาสาที่สามารถสัญจรในบริเวณนี้ได้
โดยคาดว่าตลอดทั้งคืนนี้จะยังคงมีประชาชน
ทยอยเดินทางเข้าไปที่สนามหลวงอย่างต่อเนื่องค่ะ
ชดารัตน์ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากถนนราชดำเนินกลาง